ปรากฏว่าเกิดขึ้นที่บ่อนครับคุณมิ้นคุณผู้ชม บ่อน

บ่อนนี้ปรากฏว่ามีคนห่มเหลืองไปนั่งเป็นแขก
กำลังจะถามว่าเขาใส่เสื้อสีเหลืองเหรอคะ

แต่บางคนก็มองว่าคล้ายกับพระเหมือนกันนะ
เหรอ เรื่องนี้มีคนร้องเรียนครับบอกว่าตรวจสอบหน่อยเถอะ
ใช่พระจริงหรือไม่อย่างไรยังไม่แน่ชัด
แต่เขาบอกว่าคนห่มเหลืองคนนี้แล้วหัวโล้นเนี่ย
มานั่งเล่นไฮโลแทงสูงแทงต่ำแบบนี้อยู่บ่อยครับ

บ่อนนี้เป็นบ่อนพนันเปิดให้เล่นทั้งไพ่
เปิดให้เล่นทั้งไฮโลในพื้นที่พิกัดอำเภอลำนาราย
จังหวัดลบบุรีพิกัดจุดเกิดเหตุเป็นลักษณะเหมือนบ้านชั้นเดียว
คล้ายๆกับรีสอร์ทครับนี่นะฮะ
แล้วเจ้าของเนี่ยนักพนันเขาจะชอบเรียกติดปากกันว่า
ท่านผอท่านผอมีข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าเป็นอดีตข้าราชการ
แต่ไม่ได้ระบุว่าสังกัดหน่วยงานไหนอย่างไรนะฮะ
เฉลี่ยต่อวันจะมีผีพนันแวะเวียนกันมาที่บ่อนแห่งนี้เป็น สิบยี่สิบ คนครับ
ก็มีทั้งชาวบ้านทั้งหญิงและชาย รวมไปถึงชายห่มเหลืองเมื่อสักครู่นี้ด้วยนั่นเองนะครับ
มีข้อมูลรายงานเพิ่มเติมคุณผู้ชมคุณมิ้นครับบอกว่า
คนที่แต่งตัวคล้ายกับพระสงฆ์เนี่ยลูกศรสีแดงชี้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะ
ใส่แมสเนี่ยนะครับชอบพกเงินมาใส่ย่ามหลักหมื่นนะฮะ
หลักหมื่นครับขับรถมาเองแล้วมีข้อมูลบอกอีก
ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่มาจากกำแพงเพชรบ้างมาจากเพชรชบูรณ์บ้าง
โอ้เดินสายมาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย
มาถึงลบบุรีผู้ร้องเรียนเลยบอกครับว่าช่วยตรวจสอบหน่อยเถอะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเพราะว่าทนไม่ไหวจริง
แต่ถ้าจะตรวจสอบต้องวางแผนให้ดีเพราะบ่อนแบบนี้เป็นลักษณะบ่อนลอย
วันนี้อยู่ในบ้านอีกวันไปโผล่ที่ป่าอีกวันไปโผล่ที่ไร่อ้อยครับ
ดังนั้นฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบและเกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบปรับ
และมีคำแนะนำมีคำชี้แจงมีการปราบปรามล่าสุดอย่างไร
เดี๋ยวอัปเดตให้ทราบต่อไปนะฮะ อืม